หลังจากที่กรกตไฟเขียวให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคสชในฐานะแคนดิเดตนายรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
สามารถไปช่วยพรรคหาเสียงได้พรรคพลังประชารัฐเตรียมจัดวางคิวให้พลเอกประยุทธ์
ลงพื้นที่ช่วยพรรคหาเสียงทันทีนะครับ ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
เลขาธิการพักพลังประชารัฐพร้อมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคอีสานนำทีมปราศัยที่จังหวัดสุรินทร์
เรียกร้องอย่าเลือกพักเพื่อไทยและประชาธิปัตย์กลับมาให้เกิดความขัดแย้ง
พร้อมยืนยันผลโพลของพักจะสามารถกวาดที่นั่งสอสอได้ยกจังหวัด
หลังชาวบ้านชื่นชอบนโยบายการแก้ปัญหาโดยเฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ไม่ใช่จังหวัดสุรินทร์ครับคือจังหวัดสุรินทร์ผลผลโพลมันที่ผมดูมาเนี่ยมันต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นผมจึงได้มาลงจังหวัดสุรินทร์ไม่ใช่เฉพาะวันนี้อย่างเดียว
พรุ่งนี้ก็อยู่ที่นี่เพื่อจะให้เกิดความมั่นใจให้ชนะขาดไปเลยครับ
นอกจากนี้ทันทีที่ได้รับไฟเขียวจากกกตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่ช่วยหาเสียงและปราศัยให้กับพรรคได้
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคก็เปิดแถลงข่าวทันทีว่าเร็วๆนี้อดีตรัฐมนตรีทั้งสี่คนจะไปพบพลเอกประยุทธ์
เพื่อพูดคุยเรื่องการลงพื้นที่หาเสียง และยืนยันว่าคำตอบของกกตถือว่าชัดเจนและเป็นที่สิ้นสุดแล้ว
ว่าพลเอกประยุทธ์สามารถช่วยกิจกรรมของพรรคได้ทุกอย่างโดยใช้เวลานอกราชการ
ก็น่าจะเป็นในแนวทางของที่ให้ท่านได้มีโอกาสได้ สื่อสารโดยตรง กับ พี่น้องประชาชนชาวไทยในพื้นที่ต่างๆของประเทศนะครับ
ก็คือน่าจะเป็นรูปของเวที
ด้านภักดิ์ไทยรักษาชาติเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่ลานคนเมือง
ก่อนสารรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาคดียุบพักในสัปดาห์หน้า
โดยนายจตุรนฉายแสงประธานยุทธศาสตร์ของพรรค
ยังคงเรียกร้องให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
กำหนดอนาคตประเทศด้วยตัวเอง

ที่เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่หาเสียงตั้งแต่วันนี้
โดยไม่ต้องรอให้ถึงโค้งสุดท้ายก่อนถึงวันเลือกตั้ง

ประชาชนเขาจะได้พิจารณา ว่าคนที่วางแผนและเตรียมการทุกอย่าง
เพื่อจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เมื่อมายืนอยู่ในเวทีทางการเมืองเหมือนกับคนอื่น

ผมคิดว่า ทางพลเอกประยุทธ์ ได้เตรียมการมาตลอด
แล้วน่าจะมีการกำหนดจังหวะก้าว
กำหนดวันเวลาที่จะออกมาขึ้นเวทีปลาใสไว้แล้วด้วย
เช่นเดียวกับหัวหน้าพักประชาธิปัตย์และประธานยุทธศาสตร์
การเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยที่มองตรงกันว่า
ถ้าพลเอกประยุทธ์ทำทุกอย่างเท่าเทียมกับคนอื่น

แต่เพราะที่ผ่านมามีสถานะพิเศษ
จึงมีปัญหาว่าได้ใช้อำนาจรัฐ
ในการหาเสียงเลือกตั้งไปแล้วหรือไม่
ถ้าท่านมาทำเท่าเทียมกับทุกคนก็ไม่มีปัญหา
นะครับปัญหาที่ผ่านมามันอยู่ที่สถานะพิเศษ
แล้วก็มีปัญหาว่าจะมีการใช้อำนาจรัฐหรือไม่

ถ้าลงมาอย่างนี้ก็กล้าแสดงความคิดเห็น

ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธในเรื่องของการดีเบต

ก็ผมเข้าใจว่าไม่ได้มีข้อห้ามทางกฎหมายอยู่แล้ว
แต่ว่าเป็นการตัดสินใจของท่านเองที่จะไม่มา

ก็คือว่าอะไรที่เหมือนกับจะเป็นประโยชน์

อะไรที่เหมือนจะไม่เป็นประโยชน์ก็จะบอกว่าทำไม่ได้
ส่วนความคืบหน้าในการสัญหาสมาชิกวุฒิสภา
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสัญหาก็บอกว่า
คณะกรรมการชุดนี้จะไม่ใช้วิธีการรับสมัคร
แต่จะคัดเลือกจากสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

รวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่าง
ส่วนเหตุผลที่ไม่มีการเปิดเผยรายชื่อนั้น
เพราะเกรงว่าจะเกิดการวิ่งเต้นจนเกิดความสับสนวุ่นวาย
ปิดท้ายที่พลโทคงชีพตันตวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหม
ระบุว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สั่งการให้หน่วยงานด้านความมั่นคงติดตามและตรวจสอบการให้ข้อมูลข่าวปลอมหรือเฟคนิว
หลังพบว่ามีการเผยแพร่ข่าวปลอมในสังคมออนไลน์จำนวนมาก
ซึ่งเริ่มส่งผลกระทบในเชิงลบและสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชน
โดยเน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่ด้วยว่าหากตรวจพบให้แจ้งเตือน
และใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเฉียบขาดทันที